ชกเป็นแบบนั้นไปครับรับไปเลย สามพัน บาทครับจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวมาตรฐานระดับอเมริกาด้วยนะครับ
ผู้สนับสนุนศึกยอดมวยไทยรัฐเลยครับ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ส่วนมวยคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ

เมืองชนเล็กพอสวนทอง ขย้ำกับฝ่ายน้ำเงินกำแพงเหล็กเมืองสุราษฎร์เสียบเข่าบุกกระทุ้งดับ
เขาคือเด็กมีชัยเทศบาลบ้านซ่อง

ฝ่ายแดงเมืองชนเล็กพอสวนทอง
ชื่อดูสิตสันสิงอายุ สิบห้า ปี

ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้งชนะ สี่สิบสาม แพ้ สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง ครั้ง

สันเพชรนำแสงก่อสร้างที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่อง
ชื่อสุรศักดิ์เสนาคง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ครั้ง ชนะ หกสิบ
แพ้ยี่สิบสามเสมอสองครั้ง

สันเพชรนำแสงก่อสร้างที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ขณะที่มุมแดงนี่สดกว่าครับ
แหมครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับการผ่านสังเวียนเลือดหกสิบกว่าครั้งเท่านั้นครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่เดิมก็คือครับ

การถ่ายทอดสดทางศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่ด้วยนะครับ
นำทีมโดยนายกเทศบาลบ้านซ่องเลยครับ

ครับ แก่กับฝ่ายแดงนี่หนึ่งรอบปีครับ

เดี๋ยวดูครับว่าจะสอนมวยเด็กหรือว่าโดนเด็กเตะ

จะเอาเก๋าบทสดหรือสดบทเก๋าครับต้อง พิสูจน์ อ่า

เด่นมีชัยครับก็ซ้อมอยู่ที่ไม่ได้ซ้อมที่สุราชนะครับ

พี่ดวงศักดิ์ชัยโชติที่ร่มเก้าซอยสิบเก้าทับสองนะครับ
ส่วนมุมแดงนี่ซ้อมอยู่ชนบุรีครับ
อยู่ในการดูแลของประธานเอกบางไซแล้วก็มีพี่เหลืองนะครับคอยดูแลอยู่
วันนี้ประธานเอกก็มาถอดมงคลด้วยตัวเองนะครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ ครับ
ส่วนน้ำเงินครับ มีที่ปรึกษาของนายกเทศบาลบ้านซ่องแล้วครับ
คุณสุราชเทพทุ่งว่าครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเด่นมีชัยนะครับ
ก็ขนทีมงานมาจากภาคใต้เพียบเลยนะครับ
แสดงความเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะครับ
บ้านผมเองก็น้ำท่วมครึ่งล้ออยู่อำเภอเมือง

เดี๋ยววัดกันนะครับระหว่างความสดกับความเก่าครับ
มุมแดงนี่เพลงแข้งสวยงามจังหวะดีนะพี่ชัย

แต่ว่าไปปลายนี่ดูน้ำเงินให้ดีเลยเพราะว่า เขา วงในนี่เหนียว แน่นหนึบนะ ส่วน น้ำเงินนี่
เป็นมวยเก๋า ครับเข่าในครับ รุนแรงครับเออครับ
เอาส่งต่อให้พี่ป่าแล้วก็พี่บุ๋มครับ

กับรายการกีฬาเด็ดสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพ

ไทยรัฐทีวีจัดให้นะครับ
เมืองชนเล็กพอสวนทองแดงเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่อง
จากสุราธานีครับอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว
น้ำแดงนี่เพิ่งจะสิบห้าเท่านั้นเอง

เหนียวหรือ เปล่า หลวง พี่หลวงพ่อหลวงปู่มาอยู่ในตัวของเด่นมีชัยหมดเลย

ท่านสุราชเทพทุ่งทอง

ไม่เอามาซ้อมกรุงเทพดีกว่าซ้อมสุราชมันมีที่วิ่ง

รับหน้าที่ดูแลการฟิตซ้อม

คนมวยเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มอบไปมอบไป

สุดยอดครับประธานกองทุนครับคุณเอกบางไทรนะ

แดงนี่ขวัญใจผมเลยนะพี่ป่า ยอดฝีมือลูกชายเจ้าลมโชยนะ

กระดูกการผ่านมวยแล้วโอเคนะฝ่ายน้ำเงินอาจจะเก๋าเกมกว่าละ วันนี้หลวงพ่อมาช่วยกันเยอะเลยในตัว อืมแต่แดงได้สดไง

ดีไปปลายเหนียว เขาเรียกว่าประเภทเกาะติดคิดตังค์ ได้หรือเปล่า แต่ดูความสวยงาม ด้วยอายุอานามนะ ด้วยอายุนะ
ความน่ารักเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องฝ่ายแดงครับเมืองชนเล็กพอสวนทอง
นิดนึงครับ ตัวนี้เป็นนักมวยในค่ายที่รักที่สุด
ของประธานเอกบางไทรนี่ไอ้ฝ่ายแดงตัวเนี้ยลูกชายเจ้าลมโชย อืม น่ารักมากเลย นี่ ลีลาขวาทั้งคู่นะ

ให้จ้างสามหมื่นเตะกันอย่าตีเข่าได้ไหม

เพราะว่าไอ้เจ้าน้ำเงินมันมวยเข่าโดยตรง
มันเหนียวในไงเหนียวในอะ
มาเล่นนั้นแน่มีตีนมีแข้งเหมือนกันนะ

ต้องเหนียวในได้อย่างเดียวนะ หมอนี่หมอนี่ดีดีดีดีดี เหนียวในเหนียวใน ไหนเหนียว ประเภทเขาเรียกว่า
ปลายยกแรกนะครับ คุณผู้ชม แฟนๆของวันทรงชัยนะความยิ่งใหญ่นัดยิ่งใหญ่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด
วันทรงชัยร่วมกับสิงห์มาวิน ถนนชัยใส่กับแสงมณีโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ
สิบห้าน่ารักยี่สิบเอ็ดนัดใหญ่ไง อืมอ่าสิบห้าก็ใช่ย่อยที่ไหนล่ะ
ลูกนิมิตเจอกับไอ้เจ้าขุนหาญน่ะ ของเสียชาย อืมลูกนิมิตนี่ก็สุดเก๋า อืม
วันนั้นจำได้มามันแตกอะที่แฟนมวยโหฮากันน่าดีว่ามันเป็นยกห้านะ ใช่
ต่อยกันที่ไทยรัฐเนี่ย
พี่ชัย ยกแรกผ่านไปเป็นยังไงบ้าง ครับ โอ้ทั้งคู่สังเกตดูคุณเอก
ทั้งฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่ ไม่รู้ลงอัคระจากอาจารย์ไหนมาทั้งคู่

เตะไปเตะมาอาจารย์อาจจะสะดุ้งก็ได้นะ อืม

ฝ่ายแดงเป็นมวยรุ่นน้องก็ไม่เกรงศักดิ์ศรี
เดินขู่เข้าหารุ่นพี่เลยนะครับ
แม่ต่อยมวยจะไปกลัวใครใช่ไหม
รุ่นพี่ก็ รอดักจังหวะครับสาดแข้งโต้คืนแบบหนักๆครับ
แฟนมวยในสนามยืนแถวตรงหมดแล้วนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางนะครับ

หรือว่าผู้ที่มีสตุ้งสตังค์อยากสนับสนุนวงการมวยก็เรียนเชิญนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐต้องการสปอนเซอร์ครับ เมืองชนเล็กพอสวนทองแดงเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องจากสุราษฎร์ธา
นีนะครับน้ำเงินอายุยี่สิบเจ็ดแดงอายุสิบห้า ห่างกันหนึ่งรอบพอดีเลยนะครับสิบสองปีความสดนี่อยู่ที่แดงความเก่านี่น้ำเงินพี่ป่าบอกน้ำเงินนี่ไปปลายเข่าเหนียวหนึบเลย ถ้าพูดกันตามภาษามวย
ผู้ใหญ่หรือเปล่า น้ำเงิน ถือว่า ผู้ใหญ่ ไม่ต้องเรื่องฝีมือไม่ต้องคุยกันนะ เออ ไอ้นี่ สู้พระไม่ได้นะ
รายนี้ประเภทพวกเดินปั้มเดินตีเกาะติดคิดตังค์อะ

เชิงมวยลีลาสายตาสวยงามในยกให้กับฝ่ายแดงเมืองชนเล็ก
ก็ตอนน้ำเงินอายุ สิบสอง ปีแดงเพิ่งจะเกิดอะพี่ปะ เอา อ่า

น้ำเงินนี่รอเร่งท้ายเลยนะ

เห็นไหมหลังสวนพันยุทธภูมิ

พอบี้มาอะไรแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะ

ดูเกมยังโยกอยู่ยังโยกอยู่ยังไม่เดิน
ไพฑูรย์กบกลางต้องออกอาวุธต้องออกต้องทำมันถึงจะมีคะแนน
ไซส์ใกล้เคียงกับนักมวยเลยล่ะครับ

ฝีมือบอกแล้วว่าจัดจ้านมากฝ่ายแดง

สวยงามความน่ารักต่างๆเนี่ย
เลือกออกมวยเก่าแบบนี้ออกอาวุธนี่ไม่สเปสปะไม่ซีซัวพาแล้ว
จังหวะเข้าไปโดนถีบยันเข้ามาสวยครับ
ใช้ความสดค่อยๆขยับ

ถ้ารับเยอะๆเหนื่อยเหมือนกันนะครับมวยประสบการณ์เยอะๆถ้าไม่ออกด้วย
รับอย่างเดียวนี่ยุบได้เหมือนกัน
เด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องในเครือข่ายของโปรโมเตอร์วิทยาเพชรสี่หมื่น
เขามีวิทยาเพชรสี่หมื่นเขาดูแลอยู่แข้งซ้ายหน้ารับ

ถ้าเตะซ้ายบ่อยแบบนี้นี่แก้ทางมวยน้ำเงินมาโดยเฉพาะเลยนะพี่ป่า

กับปลายยกสามไอ้ ไฟไอ้บ้านซ่องนี่อยู่ไม่ได้แล้วผมว่า นะ อืม โอ้
เดินยกสามต้องเปิดเกมแล้วยืนต่อยทรงนี้ลำบากแล้ว

อ่า ดู โยกไปขยับมาซ้ายเปิดยับเกี่ยวล่าง

ยกขึ้นกันซะก่อน สิบสอง

น้ำเงินต้องแก้ด้วยนะครับถ้าขวาหล่นมานี่ก้านคอนะครับ
เน้นตีนซ้ายเป็นพิเศษหมดยกที่สอง ครับมวยรองคู่เอกเรานี่ผ่านมา
เป็นยังไงพี่ ครับ ภาพช้ายกที่สองครับนี่โอ้โหเด่นมีชัยนี่ต่อยหมัดทักทายรุ่นน้องครับ รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีเนี่ยหวดเตะตัดล่างครับ ทางด้านเด่นมีชัยก็รอจังหวะนะครับ ตั้งรับยังไม่เดิน
ครับผมสังเกตเกมบนเวทีเมื่อสักครู่นี่พี่มีน้องมีนะ

อ่าทำอะไรมาก็โดนคืนแบบนั้นแหละ
ยังยังดูเชิงกันอยู่ครับครับ
ยังไม่ออกอาวุธมากเท่าที่ควร
อ่า ยังไม่ ปล่อยหมัดเด็ดนะพี่ชัยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับต้องติดตาม
แต่ว่ามีโต้มีเถียงตลอดครับ
อะตามต่อยกที่สามครับยกนี้เข้มข้นแน่นอนครับ

ยกนี่เห็นตีนซ้ายของแดงไปแล้วนะครับน้ำเงิน
เด่นมีชัยเห็นตีนซ้ายของแดงแล้วว่าออกยังไงยกนี้จะแก้ยังไง
ยกนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะน้ำเงินนะเด่นมีชัยสองยกดูเชิงมาเยอะแล้ว
มันเข้าในแล้ว มันจะตีแล้วตอนนี้ เออนี่ลูกถนัดเลยป่ะ
เหนียวหนึบเลยนะ อาชีพของมันคือเข่าใน
ในเหนียวเหนียวในเลยข้อแข็งว่าอย่างนั้นเถอะ
เด่นมีชัย ฝีมือมวยความน่ารักสวยงาม

ประธานเอกบางไซบอกไม่ต้องถอยเยอะครับ
ให้ออกตีนซ้ายให้เน้นตีนซ้ายเลย โอ้ยลูกดักแทงเอา
เอาลงเอว ถ้าลงเอวอย่างนี้เอาปลอดภัยไว้ก่อนไง
เอาลงเอวปลอดภัยไว้ก่อน ลงบ่อยๆก็ไม่ดีนะ
เออ เอาละเอารับแข้ง โต้คืน ต้องชิงออกซ้ายก่อนไม่ได้ เดินไปฟันด้วยศอก
มาแล้วมาแล้วตีไม่ตีตีไม่ตี กันเหลี่ยมหาเหลี่ยมต้องหาเหลี่ยม ต้องหาเหลี่ยมไปเรื่อยละครับ ไอ้เจ้า

ถ้าออกซ้ายมานี่หวังผลได้

อย่างนี้หยุดได้นะครับแดงต้องระวังลูกเนี่ย

ยันค้ำ

ขวาตี

ยังไม่โต้นะ เออยังไม่ได้ตกใจ

มั่นคงเนี่ยอาจจะสร้างความหนักใจให้กับทางด้านเด่นมีชัย
สายยัดสายยันแล้ว แข้งซ้าย เตะถ้า สู้ในสักอย่างนี่

มันปั้มแข็งบอกว่าข้อมันแข็งมันประเภทพวกเกาะไปคิดตังค์

ดื้อไม่เลิกหยุดไม่ได้แล้วไงเด่นมี

ต้องเดินให้ตลอดนะครับน้ำเงิน

สอดในเด้ง หลังเหลี่ยม
กันเหลี่ยม

เข้มข้นเลยดักซ้ายออกไหม
โอ้โหซ้ายแม่นด้วยไม่ล้ม
คืนซ้ายอีกแล้วสองตีนติด

ยกแข้งยกขาพันกันอยู่นี่ยังตีไม่ถนัด

เหลือในอย่างเดียวแล้วขยับขยับออกตีนไหม เหลี่ยมตัวนี่เหลือกินเป็นส่วนเกินเหมือนกัน เลยแดง เพชร เมืองชน หมดยกในช่วงปลาย หมด ยกหมดยก
ครับนี่ภาพช้ายกที่สามที่ผ่านมาครับ

โดนเมืองชนเล็กคืนแข้งซ้ายคืนครับ
เด่นมีชัยคล้องคอได้ปั้มตีเข่าใน

น้าด้วงศักดิ์ชัยโชติเข้าไปที่มุมแล้วนะครับ
ประจำการแล้วเอาเดี๋ยวดูพี่เสานครศรีด้วยครับ

แต่พูดถึงว่าแรงปลายไม่ตกนะครับ

ไม่มีเหี่ยวไม่มียุบไม่มีย่นครับ

โดนแข้งของเด็กหนัก

เพชรเมืองชนนั้นถือว่าทางใครทางมันเลยนะครับ

เกาะในอย่างเดียวแดงพยายามดิ้น

แล้วดันดันออกระหว่างตีนซ้าย
ดีกันคนละแบบถ้าหนีไม่ได้แบบนี้
แดงต้องสู้ในด้วยครับ

ดื้อดิหยุดไม่ได้ไงล่ะต้องเอาในเข้ามาช่วย หาแม่

ไอคิวมันเกินร้อยแปดสิบ มันจะมั่นคงหรือเปล่า

คอยดักแทงมันติดในอย่างเดียวเลยตอนนี้

ช่วย ต้องดู แดงโต้ยังไง โอ้ โหดูครับ แข็งแกร่ง

วงในวงในมันเด้งเข่า เด้งไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับไอเด่นมีชัยมาแทงลูกนี้
เด้งไม่เด้งเลยขวาเอาโต้ตลอดตีกันตลอด ตื่นเต้นเร้าใจน่าจะเป็นยกไฮไลท์
เลยละครับยกเนี่ย ลูกลูกตื้อลูกขยันนี่น้ำเงินเลยแต่ลูก
ออกแล้วมันช็อตสวยแต่ละช็อตนี่
ที่ฟูลช็อตนี่มันต้องแดงไงเพชรเมืองชนพอสวนทองซ้าย
นี่มีศอกสั้นเข้ามาอีกนอกได้น้ำเงินอยู่น้ำเงินได้ใน

โอ้โหเดินไวเลยตอนนี้เจ้าเด่นมีชัยดุเหลือเกิน

แน่นแข็งแกร่งแข็งแรงดีเหลือเกินนะ
ไม่ยอมไอ้หมอนี่โอ้โห สุดเก๋า
แข้งซ้ายยังเตะอยู่มันไม่ยุบมันยิ่งโดนมันยิ่งเดินอะ

แม่จังหวะเด้งตีนี่มันเข้าตาด้วยดิน้ำเงินเนี่ย

ขวายังเตะ

จับมันยัดไส้มันโต้พยายามโต้

ดื้อจริงๆเลยพี่ป่าติดในแล้วดื้อมาก แม่ ไป
ชุดใหญ่เลยตีไปอย่างนี้นี่เกาะติดคิดตังค์เลยคุณอภิวัต

กระดูกนะพี่ป่าติดในอย่างมือแล้วมันปั้มตีอย่างเดียวดื้อมา

มันตีก็มันเกาะมาแล้วมันไม่ยุบเลยมันรับ
โดนเหมือนกันแต่ไม่ยุบเด้งตี
ปีอายุห่าง กัน โอ้โ ห
มาดูครับเด้งตีเด้งตีหมุนตี
นี่แหละครับเขาเรียกว่าประเภทเกาะติดคิดตังค์

มวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาสี่ยกครับ
ทางด้านเด่นมีชัยนี่โอ้โหเร่งเครื่อง

ตีเข่าในเป็นชุดเลยกระทุ้งตีเข้าไปลำตัว

เมืองชนนี่โดนวงในนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ดึงแสน อ่า
ถอนตัวออกก็ไม่ได้ครับโดนปั้มรัดฟัดตีเข่าในครับ

ขนาดนี้ซ้อมไม่เต็มที่นะผมไม่ค่อยได้วิ่ง

เดี๋ยวดูครับมุมแดงแก้อย่างไรนะครับ
มัดกับศอกมาเลยเน้นๆจัดไปครับ
ตอนนี้เหลือต่อยฟันต่อยฟันอย่างเดียวเลยนะครับแดง
ยกที่สี่บอกแล้วครับแม่เป็นยกที่น่ากลัวจริงๆครับ
สำหรับ กางเกงสีน้ำเงินแล้วสุดท้ายเขาทำได้ด้วย

ศอกกับหมัดทำได้หรือเปล่าครับศอกแล้วฟัน

น้ำเงินนี่เอาสโลบัสชัวร์เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ

น้ำเงินล็อกแน่นล็อกเหนียวหนึบเลย
ข้อแข็งแรงดีอีกต่างหากเนี่ย
ต้องเอาศอกเข้ามาช่วยแล้ว นี่แหละนี่แหละ

มวยตัวนี้ยังกินคนอีกเยอะ มันเป็นมวยที่
ไม่มี ปราบดาวรุ่งเลย
หน้าตาไม่มีความน่ารักอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอ้โห

ถ้าใครผ่านได้ก็นึบอะพี่ป่า

แล้วตีได้ตลอดแล้วปอดใหญ่

ถ้าคนไม่เคยดูนะต้องมองว่าฝ่ายแดงได้เปรียบเลย

มันจับเหนียวมากเลย ดิ้นไม่ออก
ดิ้นไม่หลุดเลยนะไอ้เจ้าเมืองชนเล็กนี่

โดนแทงแต่ละทีสะเทือนถึงผมเลยนะเนี่ย

มีไหมลูกเฮงสัมปกง

ถ้า ไม่ระวังเข่าในแบบนี้นี่ผ่านยากพี่ป่านะ

โชว์ยกสี่ยกเดียวเลย ลุ้นหมัดอย่างเดียว

ไม่ปล่อยให้ต่อย ในมันแก่งจริงๆนะ
ไม่ปล่อยให้ต่อยด้วย
อายุย่นลงมาหน่อยนะ ตัวนี้มีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้
ย่นอายุลงมาหน่อยย่นหน้าตาไปหน่อย
แข็งอะ ฮะ มันแข็งเกิน
นาทีครับยกสุดท้าย
กระดูกกลับไปเยอะเลยนะครับแดงวันนี้

บอดี้โกฟชห้าพยักษ์ชนะคะแนนเพชรน้ำโขงสอสุมาลี
เมืองชนเล็กพอสวนทองแดงน้ำเงินเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่อง
รองคู่เอกในวันนี้ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์
ผู้นำรายการนะครับสุริยาเล็กอบตกัมพีกับคมประตักซินบีมวยไทย
ผู้นำรายการนี่เล็กใหญ่นะครับ
ส่วนคู่นี้นี่จุดต่างนี่อยู่ที่อายุที่กระดูกมวย
สุดท้าย การรวมคะแนน
กระดูกนะครับคู่นี้ เด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่อง
ชนะคะแนนเมืองชนเล็กพอสวนทองไป